มีเรื่องมาให้ชาวเน็ตได้คอมเมนต์กันอีกแล้วได้ถล่มกันอีกแล้วนะคะ
หลังจากที่มีคลิปคลิปหนึ่งปล่อยออกมาในโลกโซเชียลค่ะเป็นที่สนามบินเชียงใหม่
คือลักษณะคือมีผู้ชายคนนึงโวยวายอารวาสถึงการทำงานเจ้าหน้าที่ว่าให้ตรวจอะไรนักหนาตรวจอะไรกี่รอบ
รู้ไหมเนี่ยว่าเขาเป็นใครนี่พันธุ์ตำรวจเอกนะเรื่องมากแบบเนี้ย
เดี๋ยวเอาเรื่องนี้ให้ถึงพบตรเลยดีไหมเอาคุณผู้ชมเดี๋ยวรอฟัง
ตำรวจจริงหรือเปล่ายศใหญ่จริงไหมแล้วเรื่องนี้จะถึงพบตรหรือเปล่า
เดี๋ยวมีคำชี้แจงมาให้แต่ไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
ถ้าคุณปล่อยเขารอดไปเนี่ยคุณโดนด้วย ที่กระเป๋าเขาหามาก็ไม่มีวัตถุอะไรต้องสงสัย แล้วผมมีอะไรสงสัยไหม ของของ ยังไม่ได้ตรวจ มีอะไรสงสัยไหม ผมเป็นอาจารย์ตำรวจมีอะไรสงสัยไหม ก็ดูมันสิก็ดูเลยเช็คเลย แล้วให้ผมเสียเวลาทำไม คุณตรวจเลยมีอะไรไหม แล้วปล่อยผมเสียเวลาทำไม ตรวจตรวจตรวจตรวจตรวจตรวจเลย ผมไม่ชั่วหรือเปล่าตรวจเลย
โหวตโหวตโหวตเลยโหวตเลยผมช่วยเปล่าโหวตเลย

เชิญเลย คุณไม่ตรวจเลย

ก็ไปรายงานหมอบ็อตตรอล
เนี่ยได้เดี๋ยวต้องไปรายงานพบตรแล้วโอ้โห

เวลามีอะไรที่มันผิดปกติหรือเสียงดังอะไรเกิดขึ้น

ถ่ายคลิปไว้ก่อน ยกมือถือขึ้นมาถ่ายไว้ก่อน
แล้วมันก็ออกมาเป็นภาพแบบนี้ค่ะ
บอกว่าผู้ชายคนนี้ยศใหญ่เป็นพันธุ์ตำรวจเอก
โต้เถียงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ในเรื่องของการถูกตรวจค้นกระเป๋า
เรืออากาศโทธนันรัฐประเสริฐศรี
รองผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่
สายปฏิบัติงานเหตุการณ์ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีนะคะ

เมื่อวานนี้เองสดร้อนหนึ่งทุ่มตรง
ผู้โดยสารคนนี้ยศพันธ์ตำรวจเอก
เดินทางมาที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่
กระเป๋าจะเข้าเครื่องส่วนตัวเราก็เดินผ่าน

แต่จังหวะที่ตัวเขาเดินผ่านเครื่องตรวจจับโลหะเนี่ย
แปลว่าคุณมีโลหะอะไรสักอย่างอยู่ในตัว
เพื่อความปลอดภัยตามมาตรการเจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจค้น
ที่เขาจะมีเป็นไม้มาลากตามตัวเราหรือว่าจับจับตามกระเป๋ากางเกง
เจ้าหน้าที่ก็บอกให้เขาถอดเข็มขัดออกแล้วก็เดินเข้าไปใหม่
เขาก็ถอดออกแล้วนะแล้วก็เดินเข้าไปใหม่
ปรากฏมันยังดังอยู่อะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็มาตรวจอีกคราวนี้ดังมาจากกระเป๋าสตางค์
ก็เลยให้เอากระเป๋าสตางค์ออกมาวางไว้บนถาดใส่ของ

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าก็สังเกตเห็นแล้วแหละ
ว่าพันตำรวจเอกนายนี้เริ่มหงุดหงิดแล้ว
พอเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่าในกระเป๋าที่ผ่านเครื่องเอ็กซเรย์มีวัตถุต้องสงสัยแสดงอยู่ที่หน้าจอก็เลยให้เปิดกระเป๋าอีกรอบรอบนี้เป็นรอบที่สาม
ก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างในคลิปเลยคือระเบิดอารมณ์ออกมาเลย
คือจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ตรวจค้น
เขารายงานไปที่หน่วยรักษาความปลอดภัยเลยนะคุณผู้ชม
เพราะเขาก็กลัวว่าจะทำให้ผู้โดยสารคนอื่นตกใจ
แล้วก็พาไปสงบสติอารมณ์แล้วก็คุยกัน
ทำให้รู้มาว่าตัวพันธุ์ตำรวจเอกคนนี้
เขาสงสัยว่าทำไมต้องตรวจเขาหลายรอบจังเลย
ผู้โดยสารคนอื่นทำไมไม่เห็นโดนตรวจแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็เลยชี้แจงว่าการตรวจสอบในลักษณะแบบนี้
มันก็เป็นไปตามขั้นตอนเขาก็ปฏิบัติแบบนี้เหมือนกันทุกคน
พอสงบสติอารมณ์ได้แล้วเจ้าหน้าที่ก็อนุญาต
ให้ขึ้นเครื่องบินได้ตามปกติค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษก
ของตำรวจเนี่ยนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ออกมาเปิดเผย
ที่บอกว่ามีการอ้างใช่ไหมว่าจะต้องรายงานพบตรอะไรใด

ผู้ชายคนนี้เป็นข้าราชการตำรวจจริง

แล้วตำแหน่งเขาคือผู้กำกับประจำกองการต่างประเทศ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เบื้องต้นพลตำรวจตรีวรวัตรอมรวิวัฒน์
ผู้บังคับการกองการต่างประเทศที่เป็นผู้บังคับบัญชา
ต้นสังกัดของเขาเนี่ยมีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วนะคะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมถึงประเด็นที่มันเกิดขึ้น
แล้วก็จะได้ออกมาตอบคำถามสังคมได้ว่า
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องรักษาความปลอดภัย
ทำไมถึงไม่เข้าใจมาตรการของสนามบิน
โอ้โหแล้วคลิปนี้ก็แชร์อยู่ในโลกโซเชียลไปอีกยาวนาน
คือยุคนี้ทำอะไรต้องระวังจริงนะคะ